วัดต่างในกรุงเทพมหานครเนี่ยส่วนใหญ่ก็สร้างมานานแล้วทั้งนั้น
ในกรุงเทพไม่ค่อยมีวัดสร้างใหม่เดี๋ยวนี้
แต่ว่าคอนโดเนี่ยมาที่หลัง ที่ตลาดพลูแถวตลาดพลูมีปัญหาครับ
วัดเนี่ยอยู่มาก่อนแหละวัดสร้างมาเป็นร้อยปีแล้ว
แต่คอนโดมาตั้งคนอยู่เพียบเลย
คนที่คอนโดบอกวัดสวดศพเบาหน่อยได้ไหม นี่แหละครับคนไทยนะครับ วัดสวดศพครับสวดไม่ได้ครับ
แต่คนนี้บอกว่าเสียงดังคอนโดเขา

คือสภาพสังคมมันเปลี่ยนไปนะสภาพสังคมมันเปลี่ยนไป คลิปเหตุการณ์ระหว่างลูกบ้านที่คอนโด
ที่ผมว่าเนี่ยกับชาวบ้านชุมชนบางสแก่เถียงกันดิ
เนื่องจากลูกบ้านของคอนโดมิเนียมหลังนี้เนี่ยนะครับพยายามมาเคลียร์กับวัดบางสแก่นอก
เพื่อจะให้วัดลดเสียงสวดศพหน่อยได้ไหม
เธอบอกว่าลูกบ้านที่คอนโดเนี่ยได้รับผลกระทบเป็นเวลาพักผ่อน
แต่สุดท้ายตกลงกันไม่ได้ปุ้ย
ใช่แต่ว่ามีบางวัดก็มีไหม
ไม่หรอกประมาณนี้แหละหกโมงทุ่มนึง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางเดือนเมษายนที่ผ่านมา
แต่ก็มีการเอากลับมาแชร์อีกในโลกออนไลน์คุณผู้ชม
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปยังวัดบางสแก่นอก
แถวตลาดพลูกรุงเทพมหานคร
คอนโดมิเนียมอยู่ติดกับวัดเลยอะ

เออมีคลองกั้นเล็กนิดเดียว
จากการพูดคุยกับพี่ประพันธ์ฉากคำอายุห้าสิบ
คนนี้ท่านเป็นประธานกลุ่มชุมชนคนรักบางสแก่
เล่าบอกว่าโอ๊ยคุณนักข่าวไอ้เหตุการณ์ในคลิปเนี่ย

ก็มีผู้หญิงเดินมาจากคอนโดลงมาเลยเห็นลงมาจากคอนโดเลย

บอกว่าเธออยู่ที่คอนโดเนี่ยโอ้โหวัดเสียงดังซะละเกิน
เสียงสดมันเข้าไปจี๊ดในสมอง
ค่ะนะครับพี่ประธานชุมชนเขาก็บอกว่านึกว่าจบกันไปแล้ว
กระทั่งเดือนมิถุนายนคุณผู้ชมครับ

หนังสือจากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
มาบอกวัดวัดต้องชี้แจงนะมีคนร้องเรียนนะ
คืออย่างนี้ฮะคือเขาชี้แจงบอกว่า
วัดอะ ก็มีกิจกรรมแหละ นะ
แต่ช่วงโควิดสิบเก้าระบาดตั้งแต่กันยายนแล้วก็ตุลาคมปีที่แล้ว
จนถึงปัจจุบันนี้นะครับก็พยายามอดทนแล้ว

แต่ทนไม่ไหวคนร้องเรียนบอกทนไม่ไหว
เชื่อว่าน่าจะมีคนแจ้งแหละแล้วก็น่าจะเป็นฝั่งคอนโดนั่นแหละ
เพราะชาวบ้านที่เขาอยู่รอบวัดเนี่ยที่ไม่ได้อยู่คอนโดเนี่ย
เขาอยู่กับวัดมาหลายปีเขาเข้าใจเขาชิน
แล้ววัดบางสแก่นอกขอโทษสร้างมาก่อนคอนโดเป็นร้อยปีครับคุณผู้ชมฮะ อืม
ไปดูนิติบุคคลกันบ้างนิติบุคคลเขาว่ายังไง
นิติบุคคลคอนโดมิเนียมแห่งนี้
ยอมรับว่าก่อนหน้านี้มีเคยเคยเคยมีลูกบ้านไปร้องเรียนกับทางนิติ
ว่ามีการส่งเสียงดังอานิติก็รับหน้าเสือไปเคลียร์กับวัดกับประธานชุมชนอยู่ตลอด
จบลงด้วยดีทุกครั้งแล้วลูกบ้านก็ไม่มีมาร้องเรียนอีก
นานกว่าสองเดือนแล้วจนนี่แหละจนนี่แหละมาเกิดเรื่องเนี่ย
วัดได้รับหนังสือจากสำนักสำนักพุทธเนี่ยนะ
คอนโดมิเนียมยืนยันว่าคอนโดไม่ได้ร้องเรียนจ้า
คอนโดไม่ได้ร้องเรียนแล้วไม่รู้ว่าเป็นใคร
ไปถามคนในคลิปที่เคยมาร้องเรียนวัดเมื่อที่คุณผู้ชมเห็นไป
เขาบอกเขาไม่ได้ทำนะไม่ได้ทำ
ก็เลยเรียกร้องให้คนร้องเรียนไปถอนคำร้องเถอะ
เพราะคนส่วนใหญ่ในคอนโดก็เป็นคนแถวนี้นั่นแหละ
ที่มาซื้อคอนโดอยู่ขณะที่พระลูกวัด
หลังจากรับหนังสือจากสำนักงานพุทธ
ธศาสนาแห่งชาติแล้วเนี่ยนะสำนักพุทธแล้วเนี่ย

วัดเนี่ยไม่ได้เปิดลำโพงเสียงดังอะไร
มีก็ใช้เพียงทรโขงแล้วเป็นการกระทำแบบช่วยเหลือชุมชน วัดมีข้าวสารอาหารแห้งแจกนะช่วงโควิดวัดมียาต้มสมุนไพรนะ มีการฉีดยาฆ่าเชื้อนะซึ่งไอ้การประกาศเหล่านี้ อ๋อ
วัดบอกว่าขออนุญาตตำรวจสนตลาดพลู
แล้วก็ขอสำนักงานเขตธนบุรีทุกครั้ง

เออเอาล่ะคุณผู้ชมคิดเห็นว่าอย่างไร
สำหรับเรื่องความขัดแย้งแบบ นี้ครับครับ